ส่วนในเรื่องของความช่วยเหลือในจังหวัดที่ได้ถูกน้ำท่วมไปแล้ว
บรมราชุปธรรมก็ได้มอบถุงพระราชทาน
ให้กับผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่จังหวัดพยาว
ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายก็เพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็ส่งผลกระทบกับปลาในกระชังตายนับร้อยตัวนะครับ
ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายเพิ่มสูงขึ้นเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งปี
ทำให้ออกซิเจนในน้ำต่ำส่งผลให้ปลากระชังของเกษตรกร แปดสิบ ราย
น็อกน้ำตายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านพร้าวใต้
และบ้านเจริญศุกร์ทำให้เกษตรกรต้องนำปลาตายไปทำเป็นปลาร้าขาย
ส่วนปลาที่เริ่มป่วยก็จำเป็นจะต้องเร่งขายออกในระยะนี้นะครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครพนมปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงก็เพิ่มสูงขึ้น
อยู่ที่ระดับ สิบ เมตร ห่างจากจุดวิกฤต สาม เมตร
ต่อการเกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมือง
อำเภอธาตุพนมอำเภอท่าอุเทนอำเภอบ้านแพงและอำเภอศรีสงคราม
ว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นหากมีฝนตกต่อเนื่อง
ระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่กลับพบว่าพนังกั้นน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กสูง ห้าสิบ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร
เกิดการซุดตัวลงไปกว่า สอง เมตร บริเวณถนนมโนอำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองน่านกรมโยธาธิการและผังเมือง
ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่และนำรั้วเหล็กไปกั้น
ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าพื้นที่พร้อมกับเร่งเทดินทำพนังกั้นน้ำ
และเตรียมกระสอบทรายวางป้องกันน้ำท่วมชั่วคราว

เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังมวลน้ำก้อนแรกที่ไหลผ่านจังหวัดแพร่
เข้าสู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแล้ว
ว่าจะไหลเข้าพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
เร็วกว่าระยะเวลาที่คาดการณ์ไว้
และตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางรกรรม

และก็ขอให้เกษตรกรเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิต
และที่จังหวัดพยาวนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปธรรม
นำเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานมอบให้แก่ราศดรและผู้ประสบอุทกภัย
กว่า สองพัน ครัวเรือน ในพื้นที่อำเภอปงและอำเภอเชียงคำครับ